สิบสาม ปีแต่ชีวิตเนี่ยต้องบอกว่าไม่น่าเชื่อ

คือเขาไม่เคยเห็นหน้าพ่อเลยตั้งแต่เด็ก

รับพ่อมาอยู่ด้วยสามวัน

แล้วบอกพ่อว่าหยุดเถอะพอแล้ว

พ่อไม่หยุดสักทีเอาไม้ฟาดพ่อ

พ่อสาหัสเข้าโรงพยาบาลแล้วก็ตาย

ฆ่าพ่อตายนะครับท่านผู้ชมครับ
เรื่องนี้เกิดขึ้นที่หนองบุรมภูนะครับ
ถ้าเป็นเหตุการณ์ที่เขาทำร้ายพ่อเนี่ย

คืนวันนั้นนั่งดื่มเหล้าอยู่กับนายทองภูลคง

พ่อแท้ของเขาที่สาราพักริมทาง
ใกล้กับโรงเรียนคำแสนวิทยาสัน

เป็นคนงานก่อสร้างสะพานลอยแถวนั้น

นายเจษดาบอกว่าพ่อเมา
บอกให้พ่อหยุดหยุดดื่มเหล้าได้แล้ว

เดินไปหยิบท่อนไม้แถวนั้น

เอาค้อนตอกหมุดมาตีที่ไทยทอยอีกสองครั้ง
พอได้สติก็ตกใจ

พาพ่อส่งโรงพยาบาลนากลาง

ส่งตัวต่อไปที่โรงพยาบาลหนองบุรมภู

นายเจษดาไปเฝ้าพ่ออยู่ข้างเตียงคนไข้

นำตัวนายเจษดาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

โดยผู้ต้องหาสารภาพทั้งน้ำตาบอกว่า

แล้วก็เล่าว่าหลังจากที่เขาเกิดมาได้หนึ่งปี

แม่ก็ไม่ได้บอกว่าพ่อเป็นใครอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
เมื่อห้าปีก่อนแม่เสียชีวิต
เขาก็ออกตามหาพ่อสืบสอจนรู้ว่า

ทั่งเมื่อช่วงปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับ

ทำงานก่อสร้างสะพานลอยอยู่ด้วยกัน
คือไปตามพ่อเจอแล้วก็มาอยู่ด้วยกันเนี่ย

ตรงนี้ฮะสาราตรงนี้แล้วก็ทำร้ายพ่อจนเสียชีวิต

เครียดจากการที่ก่อเหตุฆ่าพ่อตัวเองนะฮะแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรกับผู้สื่อข่าว
บอกสั้นบอกว่าเขาให้ปากคำกับตำรวจไปหมดแล้ว
ทางตำรวจบอกว่าผู้ต้องหาเป็นลูกชายก็สารภาพว่า
สาเหตุเกิดจากการที่ตัวเองเป็นคนอารมณ์ร้อนก่อเหตุโดยไม่ทันยั้งคิด
แล้วตอนนั้นก็ดื่มเหล้าจนเมาขาดสติ
เรื่องนี้นะครับก็ทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาบอกว่าเขาก็ต้องเข้ามาดูหน่อย
เพราะว่าเป็นคดีทางครอบครัวเป็นความรุนแรงทางครอบครัว
แต่ว่าก็ต้องถูกดำเนินคดีนั่นแหละเนี่ย
เพราะความเมาแท้อุตส่าห์ได้มาอยู่กับพ่อหลังจากตามหากันมานาน